เขาอัดคลิปแล้วก็ร้องเรียนส่งมาทางรายการรถปลดทุกข์ของทางไทยรัฐทีวี
ว่ามีโรงงานผลิตลูกชิ้นที่หนึ่งปล่อยน้ำเสียลงสู่ลำคลอง
เขาเดือดร้อนกลิ่นเน่าเหม็นเป็นสิบปีแล้ว
เอาไปดูความทุกข์ของพวกเขากันหน่อยครับ
โอ้ยน้ำเน่านะเนี่ย คนที่
ยางตายแน่อย่างนี้

ดูสิครับคุณผู้ชมดูน้ำในคลองสิฮะ
มันเป็นลำน้ำลำลางสาธารณะล่ะครับ
เป็นชาวบ้านเขาก็โอ้โหอัดคลิปไปก็โอดครวนไป
คือเขาบอกว่าโรงงานทำลูกชิ้นแห่งหนึ่งในพื้นที่ปล่อยน้ำเสียลงครอง
โอ้โหน้ำมันเน่ามากแล้วมันใกล้สวนยางของชาวบ้านด้วยเดือดร้อนมาก
ไม่สามารถนำน้ำมาใช้อุปโภคและบริโภคได้เลย
แล้วก็มีกลิ่นเน่าเหม็นเป็นแบบนี้มากว่าสิบปีแล้วอะครับ
หลังรับเรื่องร้องทุกข์มาทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ลงไปที่ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ตรงนี้อยู่ใกล้กับโรงงานทำลูกชิ้น ตอนไปเจอเนี่ยอ้าวไม่เจอไม่มีน้ำเสียปล่อยลงมาเลยครับ
แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นตามที่ชาวบ้านร้องเรียนมาเลยครับ
ทีนี้ก็เลยไปสอบถามนางวันเพ็ญต่างศรีซึ่งเป็นตัวแทนชาวบ้านคนนี้ก็บอกว่า
อยู่ที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่เคยได้รับผลกระทบอะไรจากโรงงานลูกชิ้นเลย
เสียงเครื่องจักรก็ไม่มีกลิ่นเหม็นก็มีบ้างพอฝนตกหนักมาอาจจะมีบ้าง
มีน้ำท่วมขังอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ต้องถึงทนกับขนาดเอาหน้ากากมามาปิดเอาไว้นะครับ
ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านร้องเรียนไปนั้นเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะไม่มีการรวมตัวกัน
ไม่มีการรวมตัวกันมานั่งปรึกษามานั่งรวมตัวประท้วงอะไรไม่มีเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ทีนี้หลังจากพูดคุยกับชาวบ้านแล้วเนี่ยทีมข่าวก็ไปคุยกันกับนายสันติศักดิ์นาควัน
ที่ถูกกล่าวหาว่าเนี่ยปล่อยน้ำเสียลงคลองเนี่ยไปสอบถามว่าเอาเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง
เล่ามาซินะฮะนายสันติศักดิ์เนี่ยก็พาทีมข่าวไปสำรวจในโรงงานแล้วก็รอบๆโรงงาน
แล้วบอกว่าโรงงานนี้เปิดมาสิบห้าปีแล้วนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดสามไร่
ซึ่งสร้างอยู่ไกลจากชุมชนสร้างอยู่ไกลจากบ้านเรือนของประชาชน
โดยรอบบริเวณโรงงานมีแต่สวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันเท่านั้น
แล้วก็ไม่มีการปล่อยน้ำเสียลงครองตามที่มีการอัดคลิปร้องเรียนด้วย
ซึ่งแล้วคลิปทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้มาอยู่ไหนมันเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าโรงงานเนี่ยมีใบอนุญาตจากอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างถูกต้อง
ต่อสัญญาปีต่อปีด้วยก็จะมีการเสียภาษีตลอด
ก่อนต่อก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบได้มาตรฐานไหมมีน้ำเสียไหมมีกลิ่นไหม
แล้วก็มีบ่อพักบำบัดน้ำเสียด้วยสร้างตามแบบที่อุตสาหกรรมจังหวัดเขากำหนดให้

พนักงานก็ช่วยกันทำความสะอาดพื้นของโรงงานด้านในด้านนอกทุกวัน
ทั้งโรงงานเองก็ยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวเป็นไม้เลื้อย
เพื่อป้องกันกลิ่นที่จะไปกระทบกับภายนอกอีกทางหนึ่งด้วย
อันนี้เขาก็ยืนยันว่าไม่มี
แต่ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบไปยังคนที่ร้องเรียนมาว่าคลิปที่ถ่ายมานั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ